เส้นทางศรีกากีสี่ปียศพุ่งร้อยตำรวจเอก
คุณผู้ชมครับ คือเมื่อวานนี้นะ
คนที่เขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยก็ต้องบอกว่า
สะเทือนใจ สะเทือนใจ ครับ
อันนี้พูดกันเรื่องตรงพูดกันเรื่องจริง

นะครับว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบนจปักนะครับ
เธอบอกว่าโพสต์นี้
ใช้คำว่าอะไรดี เปลี่ยนชีวิต
กระทบชีวิต สะเทือนเลยแหละ
ไม่คิดว่าการโพสต์ให้พ่อให้แม่ประดับยศให้เนี่ย
มันจะมีแรงเสียดทานกลับมาถึงเธอหนักขนาดนี้ครับ
ข้อความบอกว่าเป็นผู้กองแล้วนะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ขอบคุณ
มากนะคะแฟนคลับก็ส่วนเข้าไปยินดีก็เข้าไปยินดีครับ
คุณผู้ชมฮะนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ก็คนรู้จักกัน เพจพระจันทร์ลายกระต่ายสินะครับคราวนี้
ออกมาแฉเลยแฉถึงหลักสูตรกอศ นะครับที่ข้อแรกเลยนะ
คุณผู้ชมกอศเนี่ยนะครับเขามีไว้เพื่ออะไรมีไว้
เพื่อรองรับทายาทของข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้า
ที่แล้วเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับอันนี้
คือข้อแรกเลยนะนะครับในเกณฑ์แต่สำหรับผู้กอง
แคทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเธอก็ไต่เต้ามาจากสิบ
ตำรวจตรีหญิงนะครับสู่ตำแหน่งร้อยตำรวจเอกหญิงซะ
เวลาสามถึงสี่ปีคุณผู้ชมเป็นสิบตำรวจตรีอยู่สอง
เดือนก็เลื่อนขั้นเป็นร้อยตำรวจตรีในเดือนกันยายน
สองพันร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ติดยศร้อยตำรวจโทมิถุนาย
ยนสองพันร้อยหกสิบห้า แล้วก็มิถุนายนสองพันร้อย
หกสิบหกตียศร้อยตำรวจเอกครับ คือ ถ้าในภาษาวงการ
ตำรวจเขาบอกว่าตัวช้างยังเรียกพี่อันนี้ผมเอาเอาจาก
ที่เขาเขาวิจารณ์กันมานะ โจช้างยังเรียกพี่แล้ว ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้หลักสูตรกอศเนี่ยอาจจะ
ใช้เส้นสายนะครับในการแบบว่าแม่สายฟ้าแลบหรือเปล่า
คุณแคทเขาบ้าง คุณพ่อของคุณแคทเนี่ยออกมาแสดง ค่ะ

ที่มีคนถามว่าคุณพ่อเส้นใหญ่หรือเปล่า
นะครับเอาคุณพ่อตอบหน่อยคุณพ่อเป็นใครที่ไหนยังไงฮะ
มันไม่ได้ได้กันมาง่ายๆโน่นนี่นั่น
คนก็คิดไปต่างๆนานาอันนั้นก็คือแล้วแต่ความคิดเราห้ามความคิดไม่ได้
ก็คือทุกอย่างทำทำให้ถูกต้องที่สุด
ไปอ่านดูหลักสูตร ไปอ่านดูสิว่ามันมาจากยังไง
เพราะว่า ทางหน่วยเขาก็แจ้งลงไปละเอียดถี่ถ้วนเลยนะว่าอะไรคืออะไร
ก็ต้องอ่านตรงนั้นให้เข้าใจนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ว่าดราม่าอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าบางคำมันก็แรงสำหรับเรา
ใช่ครับบางคำมันก็แรงสำหรับเรานะครับ
คือเรื่องนี้ใครไม่โดนไม่รู้หรอกพูดกันจริง
พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
กตรว่าด้วยวิธีการแต่งตั้งยศที่กำหนดให้ข้าราชการตำรวจ
ได้รับยศสูงขึ้นตามจำนวนปีที่รับราชการ
จึงให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรีหนึ่งปี จากนั้นก็เลื่อนเป็นร้อยตำรวจโท อยู่หนึ่งปี และก็สามารถเลื่อนเป็นร้อยตำรวจเอกได้ภาย
ในสองปี ท่านโฆษกตำรวจบอกอาจจะรู้สึกว่าเร็ว ค่ะ
แต่ยืนยันว่าเป็นไปตามกฎการแต่งตั้งยศครับ โอ้โหพี่เบิร์ต
แต่เอาจริงพอฟังเรื่องนี้แล้วนะต้องมาดูความคิดเห็นในโซเชียลเหมือนกันนะ
อ่า แล้วยิ่ง สองคนที่เป็นฮีโร่โอลิมปิกของไทยเนี่ย
แสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจมากเลยนะคนนึงเนี่ยคือเจ้าเติ้ลมณัฐบุญจำนง
รู้จักไหมครับคุณผู้ชมรู้จักไหมฮะ มนัสบุญจำนง จำได้ไหม ปี สองพันสี่ เหรียญทองโอลิมปิกกรุงเอเธน ปีปี สองพันแปด เหรียญเงินโอลิมปิกกรุงปักกิ่ง เอาคนนี้ก่อนนะ เอาคนนี้ก่อนคือโพสต์ Facebook บอกว่าเห็นคนแชร์เยอะมากตอนนี้เรื่องติดยศอะพวกผมทำชื่อเสียงกันมาเยอะหลายคน S นี่ ครับ
อ่าปีสองพันสี่เหรียญทองโอลิมปิกกรุงเอเทนเอสปีสองพันแปดเหรียญเงินโอลิมปิกกรุงปากกิง
ปีเต็มๆจ่าสิบตำรวจสุดๆครับระบบราชการ ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวังอีกปีกว่าๆคงไม่ต้องวุ่นวาย กะระบบที่ยืนกุมไข่และดีครับผมเหมาะสมครับท่าน นี่คืออืม อืม
เหมือนตำน้ำพริกไม่ได้ใส่พริกแล้วชูวิทย์กระมวลวิ
แหล่งรวมลูกผู้ใหญ่ลูกคนรวยน้องคนสวยที่อาศัยช่องทางรัฐ
ผมไม่ได้พูดนะคุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้ ติดดาวแค่อบรม สิบเจ็ด สัปดาห์
จบมาติดหนึ่งดาวได้เป็นร้อยตำรวจตรีเป็นหลักสูตรบั่นทอนขวัญและกำลังใจตำรวจ
ที่ไม่มีโอกาสบรรจุเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตร เหมือนฝันที่ลูกคนธรรมดานามสกุลไม่ดัง
มีดีกรีไม่ถึงทำไม่ได้แม้ว่าจะจบจากสาขาที่ขาดแคลนหลักสูตรกศ.
คือเส้นทางรัฐของดาวอย่างแท้จริงคุณผู้ชมครับผมผมจำได้สองข้อ
กอศเนี่ยนะใครจะใครจะเข้าไปอบรมเนี่ยหนึ่งบอกไปแล้ว
ก็คือต้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นทายาทนะครับของตำรวจ
ของตำรวจที่เสียชีวิตในตอนปฏิบัติหน้าที่ อีกข้อหนึ่งก็คือสมมุติว่า ค่ะ
สมมุติว่าตำรวจเขาขาดแคลน สมมุติขาดแคลน เป็นงานเฉพาะทาง
นักบัญชี นักบัญชี นางสาวอาริยา มีความเก่งกาจมาก คนจบบัญชี อ่า
นะครับสังคมเป็นที่ยอมรับมีคุณวุฒิวัยวุฒินะครับ
ในการประกอบอาชีพเป็นนักบัญชี สำนักงานตำรวจแห่งชาติขาดแคลน ค่ะ
ปั๊บนางสาวอารยาไปสมัครสามารถเข้าอบรมแบบนี้
แล้วก็เข้าไปแบบนี้ได้นี่คือสองข้อ นะครับสองข้อ ค่ะ
ในในจำนวนทั้งหมดกี่ข้อผมไม่แน่ใจ แต่สองข้อนี้ อ๋อยังมีเรื่องนี้ด้วยนะ
มีเรื่อง ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศ ชาติด้วย อะไร อ๋อ ทำคุณอันนี้ ไง อ๋อ
มณัฐบุญจำนง วรพจน์เพชรคุ้ม เออ แต่เมื่อกี้บอกอะไรนะ
จ่าสิบตรียี่สิบสามปีใช่ไหม อ่า ครับแล้วก็จบข่าวนี้ฮะ ค่ะ